สำหรับภาพที่ถูกตัดต่อแล้วของคุณเปิ้ลไอริน
ซึ่งเป็นลักษณะที่ค่อนข้างอนาจารย์เลยทีเดียวนะคะ

ระบุว่าจะเดินหน้าเอาผิดกับคนที่ปล่อยภาพนี้
โดยในวันพรุ่งนี้จะเดินทางไปแจ้งความที่สนวิภาวดีค่ะ
อยู่ดีก็งานเข้าซะแล้วล่ะค่ะ
สำหรับดาราสาวเปิ้ลไอรินที่ถูกตัดต่อภาพ
ขณะที่เจ้าตัวไปร่วมเดินพรมแดง
ที่งานประกาศผลรางวัลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา

พร้อมทั้งชี้แจงว่าชุดราตรีที่เธอใส่ออกงาน
มีการตัดเย็บและป้องกันเป็นอย่างดี

ถูกผู้ไม่หวังดีตัดต่อหวังทำลายชื่อเสียง
ทั้งนี้ยังมีหลักฐานเป็นข้อความข่มขู่

ซึ่งตอนนี้เธอรู้ตัวผู้กระทำความผิดแล้ว
และในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสาม นาฬิกา
จะเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีที่สนวิภาวดี
เพื่อเอาผิดบุคคลดังกล่าวอีกด้วยค่ะ